สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คดีนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวอยู่เรื่อยจะเป็นคดีที่คนไทยพูดติดปากกันนะคะ
ทวงถามว่าตกลงแล้วกระบวนการยุติธรรมของประเทศเรานั้น
เป็นกระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
กับคนทุกผู้ทุกนามหรือเปล่า
เพราะว่าการเก็บเห็ดเนี่ยนะคะเป็นข้อสงสัยว่ามันติดคุก
ยาวนานเป็นสิบสิบปีเลยหรือ
แล้วคดีอื่นล่ะโดยเฉพาะตอนนี้มีการเปรียบเทียบเยอะขึ้นนะคะ
แล้วคดีนี้มาเป็นข่าวอีกครั้งหลังจากที่หายไปนานนะคะ
ยังสู้กันอยู่ในชั้นศาลนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่ามีการไปร้องเรียนต่อตำรวจ
ว่า คุณตาคุณยายตามข่าวนี้เนี่ยนะคะโดนคุกคามจากเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ
ก็เลยเป็นข่าวอีกครั้งแต่คดียังไม่จบนะคะ
วันนี้รายการเรารอเวลาสดตอนทุ่มตรงนี้มาตลอดทั้งวันค่ะ
ว่าเราจะได้แขกรับเชิญมาทันรายการของเราตอนทุ่มตรงหรือเปล่า
เพราะว่าวันนี้เพิ่งจะไปหาตำรวจ
เพราะฉะนั้นต้องถามค่ะว่าไปร้องต่อตำรวจแล้วมีอะไรคืบหน้าไหม
เพราะว่าตามข่าวมีหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะมีการแถลงข่าวพรุ่งนี้
เพราะว่าว่าก็ว่านะคะตามเนื้อข่าวโดนพาดพิงก็คือกรมป่าไม้
พรุ่งนี้ถ้าเป็นไปตามข่าวก็คือจะมีการแถลงเนื้อข่าวออกมาว่าตกลงแล้ว

วันนี้สามท่านจะคุยกับดิฉันดิฉันจะเรียกคุณตาคุณยายนะคะ
แม้ว่าจะอายุห้าสิบเศษเพราะว่าเรียกตามคนอีสานค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณตาอุดมคุณยายแดงสิริสอนนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ตอนนี้พาตะเวนหาสื่อแล้วก็ เรียกร้องความเป็นธรรม
เรียกร้องความปลอดภัยคุณสงการอัจฉริยทรัพย์
ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

แข็งแรงไหมตอนนี้แข็งแรงไหม

คุณตาคุณยายค่ะดิฉันเรียกตามคนอีสานเนาะ

คุณยายวันนี้ไปเจอตำรวจมาคุณยายได้พูดกับตำรวจเองไหม
ได้คุยกับตำรวจด้วยตัวเองไหมหรือให้คุณสงการคุยให้

อะเล่าให้ฟังคร่าว
คือที่มาร้องเรียนรอบนี้เนี่ย
เจออะไรทำไมต้องเข้ากรุงเทพแล้วมาหาตำรวจ
ก็อันเจ้าหน้าที่ไปดูนี่แหละก็เลยเข้ากรุงเทพค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช่เจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือเปล่า
ป้าไม้ก็ไป ตำรวจก็ไปก็เลยย้าน อืม
ย่านกลัว คือกลัว ทำไมกลัวเขาล่ะช่วงที่ผ่านมาเขาไปหาบ้างไหม ค่ะ ค่ะ

บ่เคยเลยเหรอคะ เขาเขา ค่ะ
เขาไปพร้อมกันไหมคะตำรวจกับป่าไม้เนี่ย
เขาไปที่บ้านเราพร้อมกันวันเดียวกันไหม

ใครไปก่อน ป้าไหม้ไปก่อนค่ะ
แล้วได้เจอไหม บอกค่ะ
พอได้เจอกันเหรอคะ แล้วกับตำรวจได้เจอไหมคะ ค่ะ
บ่ค่ะ อ้าวทำไมบอกได้เจอล่ะคะ
บ่อยู่บ้านค่ะ เอาไปทำอะไรไปไปไหนไม่อยู่บ้านล่ะคะ
ไปยี่ทุ่งค่ะ คือไม่อยู่บ้านเพราะกลัวเหรอ?
ค่ะ คือรู้รู้ว่าจะมีคนไปหาที่บ้านเหรอ
บ่รู้แต่ไปอยู่ทุ่งดีกว่าค่ะ
ไปอยู่ทุ่ง ไปอยู่ทุ่งเอ้าทำไมไปอยู่ทุ่งดีกว่าอยู่บ้านล่ะ ค่ะ
บ่มี อั่น คนรบกวนค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเดี๋ยวจะย้อนคดีให้ฟังนะคะเดี๋ยวคุณสงการย้อนคดีให้ฟัง
ตั้งแต่ยายกับตานะออกมาจากคุกนะ มาอยู่บ้านแมนบอ ค่ะค่ะ

แล้วมาอยู่บ้านทำไมย้ายออกไปอยู่ทุ่งมีใครมากวน
ไปแต่ยามกลางวัน ยามมื้อแลงก็เข้ามาค่ะ
คือไปตามฤดูใช่ไหมคะไปตามฤดู

วันนี้ตำรวจเขารับปากเราไหมว่าเขาจะช่วยดูแลความปลอดภัยที่ไปหาเขามา
เขารับปากเราไหมลูกเขาเขารับปากเราไหมคะ

สบายใจไหม สบายใจขึ้นไหมคะ

คุณลุง ตอนนี้กลัวไหม

กลัวอะไรกลัวใครคะ

เขาจะทำอะไรเราล่ะกลัวว่าเขาจะทำอะไรคะ

อืม ก็ขึ้นไป
เนาะครับ ทีนี้คุณสงการค่ะ คือภาพข่าวมันออกมา ครับ

ก็คือที่เราไปวันนี้นะครับ

ซึ่งนายอุดมนางแดงเนี่ยเคยไปแจ้งความไว้
เพื่อให้สืบสวนสอบสวนผู้กระทำความผิดตัวจริง

ตามที่ได้ระบุในสำนวน

เป็นไม้สักไม้ประดู่ไม้กระยาเลย อืม

นั่นแสดงว่าไอ้หนึ่งพันกว่าท่อนเนี่ย
มันต้องตัดจากที่ต่อ

แล้วเขาสองคนเนี่ยที่ไปที่มา
คุณจอมขวัญและท่านผู้ชมจะตกใจ

ตัวนายอุดมเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ก็เมียซ้อนท้ายไปหาเห็ด
วันที่สิบสองกรกฎาคมห้าสามก็ไปตามปกติ

ขณะนั้นแกแจ้งและผมตรวจสอบจากเอกสารแล้วตรงกันว่า
มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้มี

หลายสิบคน เดินตรวจ

ค่ะ แกเห็นแกก็ตกใจแกก็กลับบ้าน

รถจักรยานที่จอดไว้หายไป ตกใจกลับบ้านเนี่ยไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์กลับบ้านใช่ไหมคะ ไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ ใช่ครับ
เสร็จแล้วนะลุกขึ้นไปดูรถหาย
รถหายแกก็ไปสอบถามดูว่า
ไอ้มอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้ในป่าเนี่ยหายไปไหน
ปรากฏว่าก็ชาวบ้านบอกว่าเห็นเจ้าหน้าที่ยกรถจักรยานยนต์แกไป อืม
แกก็ไปสอบถามตำรวจ นะครับ อืม
ตำรวจบอกว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ยกไป อืม

เดี๋ยวถ้าอย่างไรแล้วขอตรวจสอบก่อนแล้วจะมีหนังสือแจ้ง

กันยายนตำรวจออกหมายเรียกทั้งสอง
มาสอบในฐานะพยาน
และแกก็ไปตามปกติไปข้อสอบก็ชัดเจนว่า

เดี๋ยวนะเดือนกันยาปีห้าสามเนี่ย ถูก
เป็นพยานนะ ยังเป็นพยานอยู่ใช่ครับ
ห่างจากกรกฎากรกฎาสิงหากันยาสามเดือน พยานนะครับ อะ
แล้วกลายมาเป็นจำเลยจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยเมื่อไหร่คะ
ก็คือจาก สิบแปด กันยานะคุณจอมขวัญครับ
พย เรียกมารับทราบข้อเก่าหา
จากการยกรถจักรยานยนต์ของแกไปเนี่ย

ร่วมกันบุกลุกแผ้วถางก่นสร้างตัดไม้เจ็ดสิบสองไร่
ต่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ท่อน
ผมถามว่าหลักกฎหมายที่ไหนใครสอบสวนลักษณะนี้ผมไม่เคยเจอ
และที่น่าตกใจคุณจอมขวัญนิดหนึ่งครับว่า
แจ้งแก่ สิบสอง กรกฎาคม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า กรกฎาคม
เป็นการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระนี่ฮะ
คือพอเดือนพฤศจิกายนปุ๊บกลายเป็น

แล้ววันกระทำความผิดตั้งแปดวันคุณจอมขวัญ
จากการยกรถสิบสองนะกรกฎานะ
แต่เขาไปแจ้งดำเนินคดีกับเขาเนี่ยสิบสองถึงสิบเก้า

เดี๋ยวที่ฉันมาถามใหม่นะว่าคุยกับกองปราบวันนี้ว่ายังไงนะคะ

เข้าไปเนี่ยปีห้าสามเนี่ยเก็บเห็ดอย่างเดียวหรือเปล่า
เก็บเห็นอย่างเดียวนั่นล่ะค่ะ ไม่หยิบอะไรออกมาเลยเหรอ ค่ะ
ตัดไม้บอก เด็ดต้นไม้ไหม หยิบหยิบก้านอะไรออกมาไหม บ่ค่ะ บ่ค่ะ
บ่ค่ะ บ่ค่ะ ดึงถังอะไรออกมาไหม เอาขวานเข้าไปไหม บ่ค่ะ
มีด เก็บเห็ดอย่างเดียว เก็บเห็ดมากี่ปีแล้วคะ บ่ค่ะ ค่ะ
แต่พ่อแต่แม่พุ่นล่ะค่ะ อืม ตั้งแต่สมัยพ่อแม่นะ อ่า
ตรงที่ไปเก็บเห็ดกับบ้านอยู่ไกลกันบ่ ไกลกันอยู่ค่ะ
สักกี่กิโล ห้ากิโลค่ะ ค่ะ ห้ากิโล ไปเก็บเห็ดตั้งแต่พ่อแม่เนาะ
ใช่ไหมคะวันนั้นไปปุ๊บทำไมตกใจกลับบ้านแล้วลืมมอเตอร์ไซค์เอาไว้
เขาก็สงสัยเราสิทำไมไม่เอามอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ไปทำอะไรผิดถึง บ่ทำอิหยังผิดล่ะค่ะ อืม
ทำไมรีบกลับบ้านคะ รีบกลับนั่นแหละค่ะ
แล้วทำไมไม่เอามอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ตื่นค่ะ คือแกกลัวครับ
ได้ยินเสียงเขาเหรอคะ หมดแล้วเห็นคนเลี้ยวไปเห็นคนอยู่
ค่ะ อืมแล้วที่เราเข้าไปเก็บเห็ดในป่าเนี่ยนะ
รู้ไหมว่าเป็นป่าสงวนรู้ไหม

แล้วตอนนั้นกลัวว่าจะผิดกฎหมายไหม
ก็เจ็บมาแต่พ่อแต่แม่ก็บ่ย้านล่ะค่ะ
คุณตาคุณยาย ทำมาหากินอะไรคะ
ทำมาหากินอะไรเก็บเห็ดขายเหรอ เห็ดหน้า
ก็ทำนานั่นแหละค่ะ ค่ะ อ๋อเฮ็ดนา ทำนา
ค่ะ แล้วที่เก็บเห็ดเนี่ยเก็บไปขายหรือเก็บไปกินเอง เก็บ
ไปกินค่ะเก็บไปกินเองค่ะอืม
ติดคุกไปกี่ปีจำได้ไหมเนี่ยจากคดีน่ะปีห้าสาม
ยายติดคุกไปกี่ปีคะ ติดคุกไปปีแปดเดือน นะ ปีแปดเดือนค่ะ ค่ะ
คุณตาคุณตาจ๋าติดคุกกี่ปีจำได้ไหมคะ
ติดคุกกี่ปี ปีแปดเดือนครับ ปีแปดเดือน
ใครออกก่อนใครออกจากคุกก่อนคะ
ใครออกจากคุกก่อนคุณตาออกจากคุกก่อนบอก ครับ
ตอนคุณตาออกจากคุกคุณยายยังอยู่ในคุกเนี่ย
ว่าจะได้ออกตามไหม ตอนนั้นคิดว่าจะได้ออกตามกันมาไหมคะ
ค่ะ อยู่กันสองคนเหรอที่บ้าน มีน้องสาวผู้หนึ่งอยู่นำค่ะ
อยู่กันมากี่ปีแล้วคะคุณตาคุณยายอยู่กันมากี่ปีแล้ว
อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วคะ หลายปีเลย หลายปีเนาะ
ทีนี้นะคือเดี๋ยวกลับมาคดีก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนจะไปคดีขออีกนิดนึง
วันนี้เอาวันนี้เนี่ยเห็นร้องไห้ร้องห่มกันมาหลายวันแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจรับปากอะไรบ้างคือกลับบ้านได้ไหมตอนนี้
ตอนนี้ก็คืออยู่ในระหว่างทางกองปราบปราม ได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
และท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยให้สืบสวนสอบสวนคดีนี้ อืม
เนื่องจากว่ามีข้อพิรุษสงสัยในหลายประการ
รวมทั้งการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เผอิญเราโชคดีได้อดีตผู้อำนวยการ
ซึ่งเป็นสำนักจัดทรัพยากรธรรมชาติของป่าไม้เนี่ย

ว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าการตรวจ ไม้ที่อ้างว่า
เจ็ดสิบสองไร่เจ็ดร้อยต่อ คุณเอามาจากไหน
แสดงว่าถ้ามีเจ็ดร้อยต่อจริงคุณก็ต้องพิสูจน์ได้
คุณสงการคุณสงการอ่านแล้วเนี่ยนะคะ
ในสำนวนมันมีหลักฐานอื่นไหมเช่นไม้เครื่องตัดไม้
คือมันมีอย่างอื่นนอกเหนือจากมอเตอร์ไซค์ของลุงกับป้าไหมล่ะ
ก็คือ ที่ผมเห็นที่เกี่ยวกับตัวของ นายอุดมลังแดงแค่มอเตอร์ไซค์อันเดียวนี่ครับ
อืมแล้วเขาเจออุปกรณ์อย่างอื่นในป่าไหม ไม่มีครับก็คือผมไม่ทราบแต่เขาบรรยายว่า
เอ่อมีเจ็ดร้อยต่อเจ็ดร้อยต้น แล้วก็มีพันกว่าท่อน
คำว่าพันบาทท่อนเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเนี่ยมันต้องทอนมาจากตอที่มีการตัด
อืม คราวนี้วิธีพิสูจน์ทราบไม่ยาก ผมถามผู้เชี่ยวชาญในทางลับมาแล้วว่า
เราสามารถเอาท่อนที่ทอนเนี่ยมาตรวจดูรอยตัดมันเทียบได้ไหม
ทีนี้เราก็สงสัยว่าไอ้เจ็ดร้อยตอนมันมีจริงหรือเปล่า มันมีอะไรที่ลึกซึ้ง ค่ะ
แล้วเป็นไปได้เหรอสองคนนี้นะครับ ถ้าคนทำเจ็ดสิบสองไร่
มันต้องเป็นโรงขนาดใหญ่แล้วเป็นคนค้าไม้ขนาดใหญ่แล้วครับ
คือตอนนี้ไม่ได้สงสัยแค่ว่าตากับยายทำหรือเปล่าแต่สงสัยว่ามันมีหรือเปล่าซะด้วยซ้ำ
ถูกต้องเดี๋ยวนะคะเอาสารชั้นต้นก่อนนะคือที่เล่ามาเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิด สิบสอง กรกฎาคมปี ห้าสาม นะ ถูก
เดือนกันยายนสองท่านนี้เป็นพยาน เป็นพยาน
แล้วพอมาเดือนพฤศจิกายนปีห้าสาม เป็นผู้ต้องหา ตกเป็นผู้ต้องหา
คือพูดง่ายคือสองคนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาว่าเข้าไปตัดไม้ทำลายป่า
ถูกต้องครับ จากที่มีสำนวนนะคะคือเจ็ดสิบห้าไร่

เจ็ดร้อย ท่อนต้น อะ ต้น หรือต่อ กับอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ท่อน
ซึ่งตอนนี้คุณสงการสงสัยว่าตกลงแล้วพื้นที่เนี่ยมันใช่หรือเปล่าเหรอ
ใช่ผมสงสัยมากนี่คือหลักฐานการตรวจสอบ
หลัง จากที่ญาติของนายอุดมเนี่ยมาร้องกับผม อ่า อ่า
ผมก็พาไปยื่นต่อท่านทิบดี ดี เอส ไอ ท่านก็ส่งให้กับสำนักคุ้มครองผู้บริโภคสิ่งแวดล้อม ค่ะ
คือพันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินขออนุญาตเอ่ยนาม
ก็ดูภาพถ่ายดาวเทียมครับ มันมีด้วยกัน สี่ จุดครับ
นี่นี่เพลินมันขาวดำนะ ไม่เป็นไร คือจะบอกว่า เจ็ดสิบสอง ไร่ที่ว่าเนี่ยไม่ได้อยู่ติดกัน
ไม่ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ เป็นจุดๆรวมกัน อันนี้ ดี เอส ไอ เป็นคนลงไป
และเป็นพยานกลางไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดทั้งสิ้น แล้ว ไอ้เจ็ดร้อยท่อนเจ็ดร้อยต้นอะไรเนี่ยเจอไหมคะ?
ก็ยังไม่เคยเห็นเลยครับ เจ็ดร้อยต่อถึงไหนยังไม่เคยเห็นเลยครับ อ่า
ทีนี้นะเอาสารชั้นต้นก่อนเดี๋ยวเวลาไม่พอนะสารชั้นต้นเนี่ยคือเป็นผู้ต้องหาแล้วนะ
สารชั้นต้นตัดสิน ก็ไปยอมรับนี่ ครับ คืออย่างนี้ครับ หูของแกเนี่ย
ผมสอบถามกับแกและผมก็ไม่เคยเชื่อนะเวลาผมทำคดีเนี่ย
ผมจะไม่มาเข้าข้างตัวลูกความ ผมก็ต้องหาข้อมูลในเชิงลึกว่า
ทำไมแกถึงไปรับสารภาพ คือคือแกเนี่ยหูแกเนี่ย อ่า
ผมสอบถามนายแพทย์เปตงเขียนแม้น รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ค่ะ
แกก็บอกว่านายอุดมเนี่ยเคยถูกรถชนเมื่อปี สองพันร้อยห้าสิบเอ็ด
และมีลมรั่ว และประสาทหูด้านซ้ายแกเสีย อ่า
ด้านซ้ายเสียเวลาคุณตาพูดให้ดิฉันพูดเข้าด้านขวา

แกก็ไปกับสองตามยายก็ปฏิเสธ
แกก็เข้าใจว่าถูกดำเนินคดีเรื่องของเก็บเห็ดมาโดยตลอด
แกก็พยักหน้าเวลาศาลท่านสอบถามก็ตามหลักทั่วไป
เมื่อตัวแกพยักหน้าแล้วก็ไม่ประสงค์แต่งตั้งทนาย
ศาลก็พิพากษาตามคำฟ้องก็ปกติทั่วไป

ตกลงเฮ็ดบ่อเฮ็ดคะตกลงตัดไม้หรือเปล่า

แล้วทำไมไปบอกสารว่ายอมรับล่ะ

คือถ้าถ้าถามว่าเก็บเห็ดหรือเปล่าเนี่ยจะตอบว่า

คือไปเข้าใจเรื่องว่าเป็นเก็บเห็ดใช่ไหม
โดนไปสามสิบปีแต่รับสารภาพ

เหลือสิบห้าอะอุทธรณ์
ขอจบที่สารอุทธรณ์สั้นเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่ง

เนื่องจากว่ามันเกี่ยวกับทรัพยากร

เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิบห้าปีเหมือนเดิมป่ะคะ
ในคำพิพากษา สิบสี่ ปี สิบสอง เดือน

ก็เข้าเรือนจำนับวันอ่านคำพิพากษา

ตอนนี้สารดีกายังไม่ได้ตัดสินนะคะ
อยู่ระหว่างการพิจารณาคดี
แต่ที่ออกมาแล้วก็ร้องเรียนคำถามคือว่า
ในระหว่างที่ยังสู้กันอยู่

ทำไมถึงมีเจ้าหน้าที่ไปหาที่บ้าน

เรียนถามคุณสงการต่อนะคะ

คือที่เราเรียกกันเก็บเห็ดเก็บเห็ดมาตลอดเนี่ยนะ

จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ผิดที่เข้าไป

แต่พื้นที่ที่เข้าไปน่ะเป็นป่าจริง

เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับเก็บเห็ดนะ

เนื่องจากว่าวิถีชุมชนเนี่ย
ป่ากับชุมชนเนี่ยก็ต้องพึ่งพากันเป็นประจำ

แต่ถ้าผู้ใดไปกระทำการลักลอบตัดไม้นั่นจะมีความผิดครับ

ไม่ผิดครับเพราะรั้วป่าไม่มีการล้อมรั้วหรอกครับ
มันไม่ใช่บ้านคนที่กั้นรั้วว่าเขตห้ามเข้า

ถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งศาลเนี่ยนะคะ
เขาชี้แจงเขาจะไม่ได้พูดข้อกฎหมายแบบนี้ถูกไหมคะ

ไม่ใช่บอกว่าเก็บเห็ดแล้วผิดแล้วติดคุกไม่ใช่นะ
คือท้าถามว่าบุกลุกป่าจริงไหม
คำว่าบุกรุกเนี่ยในทางกฎหมายก่อน
ต้องเข้าใจลักษณะเข้าไปบุกรุกก่อให้เกิดความเสียหาย ต่อป่านั้นๆ อืม อื
แต่นี่เป็นลักษณะวิถีชุมชนซึ่งชาวบ้านก็ดำเนินชีวิตประจำวัน
ในลักษณะพึ่งพาถ้อยทีถ้อยอาศัยป่า
เช่นถ้าป่ามีคนบุกลุกชาวบ้านก็ต้องปกป้อง
แจ้งหน่วยงานของรัฐเข้ามาดำเนินการป้องกันและปราบปราม
และยิ่งเขาเนี่ยเข้าไปเก็บเห็ดคนแถวนั้นเขาเก็บเห็ดกันหมดครับ อืม
ที่ฉันตัดคำว่าเก็บเห็ดทิ้งเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเอาคดีเก็บเห็ดเก็บเห็ดอย่างเดียว
แต่ว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่สงวนจริงถูกไหมคะ
คำว่าพื้นที่สงวนมันจะต้องคำว่าสงวนเนี่ยคือคุณจะเข้าไปตัดไม้ไม่ได้

คือเข้าไปทำการแพ่วถางป่าที่เขามีการปลูกไว้แล้วไม่ได้
คุณสงการเคยเจอกับหน่วยงานที่ใช้กฎหมายนี้ไหมคะ
ก็ผอป่าไม้ อดีตนะครับ ท่านสมชาติมัทุจักรเพิ่งเกษียณได้ ห้า เดือน อืม
เข้าไปให้ถ้อยคำต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปรามไว้แล้ว เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอย่างยิ่ง
ทำให้เห็นว่ามันมีกระบวนการ ที่ดำเนินการกับตัวของสองตายายนี้ และสำคัญมากครับ อืม อืม
ในคดีต้องบอกว่าผบตรผู้บัญชาการสอบสวนกลางผู้การกองปราบสนใจเรื่องนี้มาก
เดี๋ยวนะคะถ้าที่ฉันถามคุณสงการแบบนี้นะไม่ผิดเลยเหรอ
คำว่าบุกรุกเนี่ยต้องเป็นลักษณะเข้าไปยึดถือครอง เช่น คุณสมบัติมีที่แปลงหนึ่ง มีคนเข้าไปอยู่อาศัย บุกรุกแสดงความเป็นเจ้าของ แต่นี่คือเข้าไปหาดำรงชีพ ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ถ้าทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปหนึ่งไปปลูกบ้าน หรือไปตัดไม้ผิดครับ อ่า
ทีนี้เรียนเหลือเวลาสั้นนะเดี๋ยวกลับไปปิดท้ายนะ

คือตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้จบสารดีกาถูกไหมคะ

ระหว่างนี้เนี่ยนะคะที่ออกมาร้องเรียนคือว่าเจ้าหน้าที่ไปหาทำไม
คือ เมื่อวันที่แปดมีนาคม เป็นข้อเท็จจริงซึ่งญาติเนี่ย ใช่ไหมค่ะ อืม
ส่งข้อความมาและโทรศัพท์แจ้งว่า
อาจารย์ มันมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่เคยกล่าวโทษเนี่ย
มากันแปดเก้าคน จะมาตามหาตัวสองคนแ ต่ไม่พบ ค่ะ อ่าค่ะค่ะ
ผมถามว่าศาลท่านไม่ได้สั่งให้คุณไปคุณไปทำไม

คุณไปทำไมคุณจะไปอ้างว่าเข้าไปเยี่ยมช่วยเหลือพูดจาสุภาพ

อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่าออกมาร้องเรียนระหว่างนี้
ระหว่างพิจารณาคดีของศาลฎีกา นะคะ ถูกต้องครับ ลองถามถามจากพนักงานสอบสวน ไม่ว่าจะเป็นกองปราบปราม หรือบุคคลทั่วไป
ซึ่งข้อมูลที่คุณสงการให้มาเป็นชุดหนึ่งนะคะ
วันนี้เราไม่ได้ต่อสายไม่ว่าจะเป็นกรมป่าไม้

คุณสงการยืนยันว่ายังไงไม่ผิดเลย
ก็คือ เข้าไป ปกติยังไงก็ ไม่ผิดครับยืนยันครับถูกไหม ต่อให้อืม
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะถ้าเป็นไปตามข่าวนะคะกรมป่าไม้จะอธิบาย

ทีนี้ต้องปิดท้ายแล้วคุณสงการค่ะ
ออกมาจากคุกกันได้ปีเสร็จแล้วไหมคะ ยายออก
คุณยายเรียนเรียกตามภาษาอีสานนะคุณยายคุณยาย
คุณยายออกมาตั้งแต่ปีไหนนะ

ได้สองปี ทำมาหากินอะไรกันตอนนี้สองคน ค่ะ
ไปนาก็ขุดกะปูขุดหอยขุดปูมากินนี่แหละค่ะ
บ่มีอาชีพอิหยังดอกค่ะ
พี่น้องช่วยไหมคะพี่น้องช่วยเหลือกันไหมคะ
ได้กินนำพี่นำน้องนั่นค่ะ

นะคะทีนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้เนี่ย

ยายอยาก คือตอนนี้คุณสงการไม่ให้กลับบ้านใช่ไหม
แม้ก็คือเจ้าหน้าที่ยังระหว่างสืบสวนสอบสวนแล้วก็
เรากำลังเอ่อขอเอ่อมาตรการคุ้มครองพยานของกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพอยู่ครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนแล้วก็กำลังประมวลเรื่อง
ซึ่งเรื่องนี้เราเชื่อว่าพระท่านนายกรัฐมนตรี ติดตามเรื่องนี้

อย่างยิ่งครับแล้วก็จะต้องหาทั้งกระบวนการว่า
ใครคือคนตัดไม้และใครที่เกี่ยวพันและใครที่อยู่เบื้องหลังการกระทำทั้งหมด
ผมบอกคุณจอมขวัญและประชาชนหน้าแห่งนี้ว่า
ถ้าสองคนทำผิดจริงก็ต้องรับโทษ นะฮะผมพูด ชัดเจน อ่า ค่ะ

แต่พยานเอกสารหลักฐานเนี่ยมันให้ประจักษ์ว่าเขาเนี่ยกระทำความผิดหรือไม่ครับ
คุณผู้ชมคะเราเชิญมาพูดกันตรงนะคะคือเชิญมาฝากเดียวนะคะ
ซึ่งทางหน่วยงานที่จะชี้แจงเนี่ยยินดีเลยนะคะคุณผู้ชมยินดีเลยนะคะ
ในส่วนของคดีเราเรียกคดีเก็บเห็ดจริงนะคะแต่ว่าที่ผิดเนี่ยผิดพรบ.
ครับเขาอ้างว่าพรบเรื่องของร่วมกันบุกรุก แผ้วถางก่อสร้างตัดไม้เจ็ดสิบสองไร่ อ่าอ่าอ่า อ่า
ซึ่งหน่วยงานจะเป็นคนชี้แจงเองนะคะ ในขณะที่ข้อมูลพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ เจ็ดสิบสอง ไร่จริงไหม
ท่อนเจ็ดร้อยต้นจริงหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวไปพิสูจน์กันนะคะคุณผู้ชมคดียังไม่จบยังไม่มีใครที่ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะคดียังไม่จบนะคะ ครับ ครับ
หมดเวลายังไงยังไงขอให้ปลอดภัยนะคะคุณตาคุณยายแล้วก็ขอให้คดีจบอย่างที่กระบวนการยุติธรรมพึงจะเป็นนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
และขอบคุณสงกรานต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมรอติดตามข่าวนี้กันต่อนะคะ ยังไม่จบนะคะ และข้อกฎหมายยังมีคำอธิบายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกด้วยนะคะ อีกสักครู่ไทยรัฐ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ